เขาบอกว่าลูกเขาไปเรียนโรงเรียนประจำเป็นโรงเรียนกีฬา
พอทวงถามบอกว่ากดผิด
ทุเรศทุรังมาก อะไรผิดคะ มันจะผิดอะไรได้ขนาดนั้นเหรอฮะ
แต่จำรหัสบัตรของ เด็กได้ เด็กได้ นะครับคุณพ่อคนนี้คือคุณ เศรษฐวุฒิเหล่าโพชัย
ออกมาร้องกับสื่อมวลชนขอความเป็นธรรมหน่อย
ลูกชายเรียนชั้นมสามเป็นโรงเรียนประจำคุณครูไปถอนเงินมาสองครั้งแล้วก็ไม่ยอมคืนเงินให้
ได้รับการแจ้งเตือนคือแอปพลิเคชันคุณพ่อเนี่ยผูกเอาไว้กับมือถือตัวเอง
ของธนาคารว่ามีการกดเงินออกไปจากธนาคารออมสิน

ครั้งแรกคือมันมีการถอนเงินไปสี่พันบาทก็โทรถามอ้าวลูกชายกดเงินหรือเปล่าเนี่ย

ก็คุณพ่อก็เลยไปถามครูว่าคุณครูกดเงินของลูกผมไปหรือเปล่า
คุณครูบอกว่าอ๋อผมกดผิดตอบแค่นั้น
แล้วก็บอกว่าแล้วก็เดี๋ยวจะฝากคืนไว้ให้กับบัญชีเดี๋ยวจะฝากเข้าไปให้สี่พันเหมือนเดิมแล้วกัน
ก็ว่าอย่างนั้นแต่พอกดไล่ดูข้อความการแจ้งเตือนย้อนหลังไป
มันมีก่อนหน้านั้นมีการเด้งมาถูกกดไปอีกห้าพันบาท
ในวันที่สิบสองกรกฎาคมคือก่อนหน้าวันที่สิบเจ็ดประมาณสักห้าวัน
ตรวจสอบย้อนกลับไป ย้อนกลับไปถูกกดไปก่อน ห้าพัน ล่าสุด สี่พัน เป็น เก้าพัน นะฮะ
ซึ่งเป็นเงินที่ตนเข้าบัญชีไว้ให้กับลูกชายเพื่อใช้เตรียมไปทดสอบเป็นนักฟุตบอล
ในช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาทั้งหมด เก้าพัน ก็เลยโทรไปหาผอโรงเรียน
พอก็รับทราบสิ่งที่มันเกิดขึ้นพอรับปากเดี๋ยวจะสอบสวนเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
แล้วก็จะแจ้งกลับมาแต่ว่ารอมาเป็นเดือนแล้วเงียบเลยไม่มีการติดต่อกลับ
เงินก็ยังไม่ได้คืนด้วยนะฮะเอาไปฟังเสียงคุณพ่อเขาหน่อย พอโทรถามคุณครูคุณครูก็ เหมือนจะรู้สึกตกใจนะครับรีบเอาตังค์มาคืนผมที่แปลกใจนะครับว่าทำไมคุณครูเอาตังค์มาคืนผมแล้วรู้จักหมายเลขบัญชีผมได้ยังไง
ก่อนหน้านี้ผมมีแคปหน้าจอไว้เรียบร้อยแล้วครับ ที่เป็นหลักฐานพูดคุยกับลูกชาย ว่าคุณครูท่านนี้ได้สอบถามหมายเลขบัญชีของผม ออมสินของผมนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็แปลกใจว่าทำไมปีสองปีที่ผ่านมา
กดตังค์ออกไปแล้วก็เอา เงินไปเข้าให้
นั่นสิครับทำไมถึงไปกดเงินของเด็กออกมาแบบนี้
ถึงแม้จะมาคืนแล้วก็ตามแต่ว่าคือคุณพ่อเขาบอกว่าอยากให้มีการสอบสวน
ว่าคุณครูทำแบบนี้ได้อย่างไรแล้วทำกับเด็กกี่คนแล้วก็ไม่ทราบ

เออนะฮะต่อมาคุณเศรษฐวุฒิก็ไปสอบถามกับธนาคารออมสิน
ซึ่งเขาเปิดบัญชีไว้ที่สาขาพรเจริญก็
แนะนำให้มีการแจ้งแจ้งความไว้ก่อนลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานก่อน

แล้วก็ได้มีการนำสำเนาการแจ้งความไปขอดูกล้องวงจรปิด
ตอนเจ็ดโมงห้าสิบวันที่สิบสองกรกฎาคม
มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปกดเงิน
ซึ่งก็มีเงินออกจากบัญชีในวันนั้นไป ห้าพัน บาทจริงซึ่งก็ตรงกัน
นายเศรษฐวุฒิบอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ขอฝากเตือนผู้ปกครองที่มีบุตรหลานเรียนอยู่โรงเรียนประจำ
ไปดูบัญชีบุตรหลานซิว่าเงินมันอยู่หรือเปล่า
มีคนแอบกดเงินหรือเปล่าจะโดนแบบนี้หรือเปล่า
และไม่รู้ว่ากี่ครั้งแล้วก็ไม่ทราบ
ผู้สื่อข่าวตรวจสอบไปยังโรงเรียนนี้ที่เพชรบูรณ์
แต่ปรากฏว่าพอเดินทางไปราชการจะกลับมาวันจันทร์หน้านู้น
ถึงจะมีการออกมาพูดถึงรายละเอียดในการสอบส่วนทั้งหมดนะครับ
อย่าลืมตรวจสอบกันด้วยนะคะพ่อแม่ผู้ปกครอง